สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมติดตามจับตาเตือนภัยมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ครับ
เรามีการคาดการณ์ว่าหลายจุดในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อาจจะต้องเจอฝนตกหนักตกทุกซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ค่ำวานนี้มาจนถึงเช้าวันนี้หลายพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องบางจุดตกหนัก
และแน่นอนนะครับฝนที่ตกหลังจากนี้เป็นต้นไปประกอบกับน้ำฝนที่ตกลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้อาจจะเหนี่ยวนำ
ให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้

ภาพแรกที่คุณผู้ชมจะชมกันณขณะนี้นะครับ
ท้องฟ้าเมืองไทยของเราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนที่มีลักษณะเป็นสีฟ้าค่อนข้างหนาตานะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
และแน่นอนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาเพิ่ม
จุดนั้นอาจจะต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติ
เรามาดูกราฟิกต่อไปครับเป็นการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
บริเวณที่มีพื้นที่สีเขียวคือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนจุดสีเหลืองสีแดงคือจุดที่น่ากลัวเลยทีเดียว
เพราะว่าปริมาณน้ำฝนค่อนข้างที่จะเยอะจนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ในบริเวณจังหวัดอุดรธานีนะครับจังหวัดสุรินร้อยเอ็ดมหาสารคาม

และถ้าหากเราตรวจสอบไปจนถึงวันพ
โชคแรงที่อาจจะเจอกันในหลายจุด

แพร่ น่าน นอกจากนี้

ขอนแก่นครับ จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ โดยปัจจัยหลักๆที่เหนี่ยวนำให้เกิดฝนตกเยอะแบบนี้ก็เนื่องมาจากการก่อตัวของร่องฝนนะครับที่ขณะนี้มีการลากผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวตังเกีย ซึ่งบริเวณที่มีร่องฝนหรือว่าบริเวณที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวอยู่นั้นจะเป็นบริเวณที่มีฝนตกหนักตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ผ้าติดต่อกันหลายวันก็อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมาได้และนอกจากจะทำให้เกิดฝนตกชุกแล้วยังเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นนั่นก็หมายความว่านอกจากบริเวณทางตอนบนยังมีฝนตกแล้วแนวปะทะต่างๆไม่ว่าจะเป็นอันดามันบริเวณพื้นที่

มาณ สองถึงสาม เมตรนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วไทยที่จับตาเตือนภัยนำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้ผมคุปตนันท์